ยอดดอยยอดภูอากาศยังหนาวจัดค่ะ
ในขณะเดียวกันภาคกลางและภาคตะวันออก

มีฝนบางพื้นที่คลื่นลมสงบค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝนลดลงทั้งสองฝั่ง
ตกร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่

ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ

มีฝนเล็กน้อยในบางพื้นที่ค่ะ